ส่วนกรณีที่มีแม่ชีคนหนึ่งนะครับออกมาอ้างว่าถูกเจ้าวาดวัดชื่อดังในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี
บังคับร่วมหลับนอนด้วยแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็สมยอมยอมคบหากันเป็นเวลาถึงสี่ปีด้วยกัน
ล่าสุดความเคลื่อนไหวเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ เรื่องเกี่ยวกับท่าน ท่านที่ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดเขาสุกิมเนี่ยมีการดำเนินการมาก่อนหน้าล่วงหน้าดิฉันน่ะดำเนินการมาก่อนหน้าล่วงหน้าที่ไม่คิดว่าเขาจะมา
เป็นเจ้าอาวาสด้วยและไม่คิดว่าเขาจะมากล้ารับตำแหน่งเจ้าอาวาสด้วยค่ะ เพราะว่าเขามีเบื้องหลังเบื้องลึกที่ไม่ดีเขาจะกล้ารับเหรอ
แต่ในเมื่อเขากล้ารับเราก็กล้าชนเหมือนกัน

เรามีพยานค่ะแต่เราขอปิดพยานไว้ก่อน
เพื่อความปลอดภัยของเขาและที่ทำงานนะฮะ
ซึ่งได้เปิดเผยข้อมูลกับผู้สื่อข่าว
ภายหลังจากได้ยื่นเอกสารร้องเรียนขอความเป็นธรรม
ต่อสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดนครปฐม
เพื่อให้ตรวจสอบเจ้าอาวาสวัดรูปหนึ่งในจังหวัดจันทบุรี
โดยแม่ชีรายนี้เล่าว่าย้อนไปเมื่อประมาณปี สองพัน
ได้ไปปฏิบัติธรรมและจำวัดที่วัดแห่งหนึ่งในเขตคลองสามวากรุงเทพ
ซึ่งเป็นวัดเดียวกันกับที่พระรูปนี้จำวัดอยู่ในขณะนั้น
โดยในวันเกิดเหตุพระรูปนี้ได้บุกเข้ามาในห้องของตน
บังคับให้ร่วมหลับนอนในช่วงแรกตนปฏิเสธ
แต่ก็สมยอมในเวลาต่อมาและได้คบหากันขณะครองสมณเพศ
จนประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้แยกทางกัน
เนื่องจากพระรูปนั้นย้ายไปอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรชบูรณ์
ซึ่งปัจจุบันพระรูปดังกล่าวเป็นเจ้าอาวาสวัดดังในจังหวัดจันทบุรี
ตอนนี้ขอยังไม่เปิดเผยรายละเอียดใด
แต่ยืนยันว่ามีทั้งพยานและหลักฐานที่รู้เห็น

แต่เพื่อความปลอดภัยของพยานจึงขอยังไม่เปิดเผยข้อมูลในวันนี้
ด้านประธานชมรมเนติธรรมรักษ์ระบุภายหลังพาแม่ชี
หนังสือร้องเรียนกับทางพศ
ว่าหลังจากนี้ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพศ.

เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทางฝ่ายแม่ชีด้วยเช่นกัน
ก็คงต้องเป็นหน้าที่ของสำนักพุทธนะครับ
เพราะว่าตามที่ผมได้เรียนไปแล้วเนี่ย

มันก็ต้องไปดูต้องไปดูข้อจริงอีกทีนึงว่ายังไง
เพราะว่าเรื่องนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดนะครับ

แล้วมันสิ้นสุดตอนปีสองห้า

ไม่ได้มาดำเนินการเพราะเขาเป็นเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิม
แต่ดำเนินการเพราะเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัว

ที่ออกมารับเรื่องร้องเรียนในครั้งนี้ก็เปิดเผยว่า
หลังจากนี้ทางสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ก็จะรับเรื่องไปดำเนินการตามขั้นตอนของราชการ
ส่วนไหนที่เป็นอำนาจของสำนักงานพระพุทธ
ก็จะรีบดำเนินการตามอำนาจหน้าที่
ในส่วนที่อยู่นอกเหนืออำนาจหน้าที่
ก็จะประสานงานเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
คลี่คลายสถานการณ์ให้เป็นปกติ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน